พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
แต่วันนี้อภิษขอเป็นคนนำเสนอบ้างได้ป่ะ ไหนไหนไหน

คือลูกกับพี่จะต้องหาอะไรใหม่มานำเสนอคุณผู้ชม

นี่ไม่ใช่โยคะธรรมดานะคะคุณแม่แต่เป็น

ผู้หญิงเราสมัยนี้ใช่ไหมพออายุเยอะขึ้นก็ต้องไปซื้อเครื่องสำอางมา

ช่วยแม่ด้วยแม่รู้สึกว่าแม่โดนทำร้าย

ทำให้ริ้วรอยเนี่ยมันจางลง

พี่สาวแสนสวย

แต่ตอนนี้ผันตัวมาเป็นบิวตี้กูรู
ซึ่งเป็นศาสตร์เพื่อสุขภาพนะคะ

ถ้างั้นรีบไปเจอพี่หนูเล็กกันเลยนะคะ

สวยแซ่บเวอร์

เวอร์

ไม่สามารถทำอะไรแขกรับเชิญของเราในวันนี้ได้เลย
กับพี่หนูเล็กฉัตรริสาอดีตพิธีกรรายการดัง
ซึ่งผันตัวมาเป็นคุณครูสอนโยคะและโยคะหน้าเด็ก
และตอนนี้เธอพร้อมจะเผยเคล็ดลับหน้าเด็กแบบหมดเปลือก
จะเป็นยังไง งั้นไปคุยกับเธอเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่หนูเล็กชัดนิสาค่ะ

สวัสดีค่ะพี่หนูเล็ก เด็กมากเลยอะ

แล้วต้องขออภัยทุกท่านวันนี้เสียงดิฉันเป็นหมอลำนะคะ
เดี๋ยวจะมาชวนแหละหมอรำ แหบเซ็กซี่ไงหลายๆคนนี่
บอกว่าดูปุ๊บโอ้ตายอ๋อหนูเล็กหนูเล็ก
คุ้นหน้าคุ้นตาในฐานะพิธีกรชื่อดังนะ

แต่ยังไงคะทำไมผันตัวมาเป็นครูสอนโยคะ

เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหลายคนทราบแล้ว

อันตรายมาก อันตรายมากเลยเนาะ
คุณหมอให้ผ่าตัดค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ผ่าใช่ไหมคะ

แล้วก็ วิเคราะห์เองจนรักษาตัวเองจนหาย
เอาโยคะมาดัดแปลงเข้ากับตัวเองจนหาย
พี่หนูเล็กถามหน่อยดิแล้วทำไมถึงไม่ผ่าตอนนั้นที่ตัดสินใจ
กลัวง่ายคำเดียวเลยกลัวค่ะ

ตอนแรกนั้นนะคะที่หมอเขาตัดสินใจบอกคุณต้องผ่า
เพราะอาการมันขนาดไหนล่ะคะน้องหนูเล็ก
พี่ท็อปนอนยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะยี่สิบสี่ทุกวินาทีเจ็บหมดเลย
มันจะเจ็บลงเป็นของเล็กเจ็บลงขาข้างขวา
ข้างเดียว เจ็บค่ะ ตอนหลับก็เจ็บเหรอคะ
เหยียบลงไปเนี่ยนะมันเหมือนมีดดาบแทงสวนฝ่าเท้าขึ้นมา
จนถึงหลัง แป๊บเลยมันแป๊บเจ็บ ต้องนั่งวีลแชร์ไหมคะ นั่งค่ะ เคยนั่งเคยนั่งเลยค่ะ
ไปเดินกลางห้างเนี่ยซุดลงไปกองกลางห้างเลยเดินอีกไม่ได้เลย
แต่ถ้าเราพูดเรื่องหุ่นเนี่ยก็ต้องแบบนับถือเนาะ
เรื่องใบหน้าเนี่ยสิคะ ทำไมถึงเด็กขนาดนี้คุณแม่รู้ไหมตอนที่พี่หนูเล็กเดินมาเมื่อกี้เนี่ยนะเกาแบบ
หนูเล็ก เออไม่รู้ ริ้วรอยอะไรมันไม่มาเลยเหรอคะ ทำไมถึงเด็ก อะนะคะจริงๆริ้วรอยอะมีแต่ว่าเรื่องของคือการทำโย
รวมทั้งหน้าด้วย เวลาเราออกกำลังกายอะพี่ท็อปแขนเขินเราก็ชับใช่ไหมแต่หน้าอยู่เงี้ย
น่าเครียดด้วยล่ะ หน้าไม่หน้าไม่ได้ไปด้วยเลย พี่ไม่ได้เครียดนะแต่ยามันเดิน
แต่ยามันเดิน โบท็อก แม่คะอย่าไปบอกเขาค่ะค่ะแม่ลองยิ้มสิคะนั่นไงเห็นไหม แต่ยามันเดิน แม่ไม่บอก
ถือว่าโยคะหน้าเด็กเนี่ยมันเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่นะเราเนี่ยก็ไปเล่นโยคะไปออกกำลังกายอะไรมาเยอะ
ไม่เคยโยคะหน้าเลยเคยดูแต่ในโฆษณาที่ให้ยิ้มทำหน้าบรื้ออะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงแล้วมันเป็นยังไงคะโยคาน่าเนี่ยแต่ละท่าได้มาจากไหน
ต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าโยคะหน้าทำการบ้านที่กล้ามเนื้อหน้า
เพราะฉะนั้นคือการยกกระชับกล้ามเนื้อเหมือนการเอาหน้าไปยกเวท อ่านะคะ โอ้โห
ไม่ใช่เรื่องของชั้นผิวชั้นผิวจะมีกระฝ้าริ้วรอยหรืออะไรก็ตาม อันนั้นไม่เกี่ยว
ใช่ค่ะแต่ว่าพี่หนูเล็กก็มีวิธีที่จะทำให้มันหายไปเหมือนกัน
วันนี้จะลองไหมวันนี้เดี๋ยวมี เอา หลาย เด็ดเด็ด เอา
พี่หนูเล็กทำไมโยคะมันทำให้หน้าเราเด็กได้อะ
ได้เพราะว่ามันเหมือนกับการที่คุณเอากล้ามเนื้อหน้าไปยกเวท
ขอบอกว่าได้รับการพิสูจน์โดยคุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนัง
หรืออะไรเล็กไปสอนคุณหมอหลายๆท่านนะคะคุณหมอชอบคุณหมอชอบเลย
เดี๋ยวพี่ถาม ทำได้จริงอะมั่นใจแต่กว่าจะเห็นผลนานไม่เข้ากับพี่จะยกหน้า แล้วทำได้จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เขามีเวลาไม่นานไง เอาแบบนี้ แม่จะไปไหนอะ จะไปไหน แม่ต้องรีบ
จะไปไหนจะนอนเขารอกันอยู่เยอะเลยนะ
ไอ้แม่อย่าเพิ่งไป อ๋อ อยากรู้มันนานไหมหนูเล็ก
ตัวเองคุณแม่ค่ะโยคะหน้าทดสอบได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ
ไหมลองนะ เออใจร้อน ใจร้อนใจร้อน
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอยากรู้ระยะเวลา
อันนี้หนูเล็กยืนยันว่าทำปุ๊บเห็นผลได้เลย

เดี๋ยวเราค่อยไปลองกันดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเขาบอกว่าขั้นตอนต่างนะ

ค่ะคุณแม่คะนี่นี่นอกจากการเล่นโยคะนะคะ
ยังมีวิธีช่วยรักษาความสาวความใสได้อีกด้วย
ชอบอะพีช สาวที่หน้าค่ะ
แต่ละคนนะคะมีความต้องการภายในใจคุณแม่อยากจะยกกระชับ

หนูเล็กจะมาช่วยสอนเราบริหารหน้าเป็นการทำโยคะหน้า